ส่วนที่ยะลาเมื่อคืนนี้ค่ะก็มีเหตุการณ์โอ้โห
อุกอาจมากคนร้ายเป็นสิบคนเลยนะคะครับ
ดีก็เอาระเบิดคว่างใส่บ้าน
บ้านของนายประพันธ์วงกฎอายุห้าสิบหกปี
อยู่ที่ตำบลสเตงนอกเอาระเบิดปลาใส่บ้านปุ๊บคงกะว่าบ้านไฟไหม้แล้วก็บุกเข้าไปทั้งสิบคนนะบุกเข้าไปพร้อมปืนจะไปทำร้ายร่างกายคนในบ้านแต่ว่าเจ้าของบ้านเขาก็มีปืนเขาก็ยิงตอบโต้กัน

เจ้าของบ้านก็เลยบอกว่าไม่กล้าอยู่บ้านหลังนี้แล้ว
กลัวเดี๋ยวคนร้ายจะย้อนกลับมามาฆ่ายกครัว
เมื่อคืนนี้ค่ะคนร้ายเป็นสิบคนเลยนะคะ
ใช้ทั้งปืนแล้วก็ใช้ทั้งระเบิดนะคะ
ระเบิดเนี่ยคว่างใส่บ้านของนายประพันธ์
แต่ว่าคนในครอบครัวแล้วก็นายประพันธ์เองเขาปลอดภัยนะคะ
จากการตรวจสอบเนี่ยหลังบ้านมีรอยเท้าคนร้ายเยอะเลยค่ะ
หลังคาก็มีร่องรอยของระเบิดคาดว่าเป็นระเบิดไป๊บอมสองลูกตกอยู่บนหลังคา
เจ้าหน้าที่คาดว่าคนร้ายตั้งใจจะคว่างระเบิดใส่หลังคา
แล้วก็ให้บ้านไฟไหม้แล้วก็บุกเข้าไปเพื่อที่จะทำร้ายคนในบ้าน
นายประพันธ์เจ้าของบ้านบอกว่าในบ้านเนี่ยนะคะมีตัวเองอยู่นะ
มีภรรยามีลูกมีหลานอีกสี่คนหลับกันอยู่อะค่ะ
ก็ตกใจตื่นกันเพราะเสียงมันดังสนั่นหวั่นไหว
พอมองออกไปนอกบ้านโอ้โหคนร้ายสิบกว่าคนอะ
กำลังจะบุกเข้ามาในบ้านอะนายประพันธ์บอกว่า
ก็ใช้ปืนพกสั้นยิงตอบโต้คนร้ายก็ยิงเข้าไปในบ้านนะคะ
แต่สุดท้ายคนร้ายก็ล่าถอยกันไป
ถ้าผมไม่ยิงเนี่ยแม่ลูกลูกเมียผมมัด มาลูกบ้านผมเป็ดนี่ มันมากี่คนล่ะครับ อูมากรู้สึกว่าหลายคนนะ มาเผาด้วยนะข้างหลัง เผาบ้านผม นั่นนะ ว่า ก็กุกยั่งโลกกับเมียผมนะคิดว่า เรียบร้อย ผมว่าที่ละคนละคนเนี่ย ใส่เสื้อมั้ง นู่น ไปเอาแล้ว ลูกไปเอาไม่เป็นไรมัน จะเอาให้มันสักขวดก่อนนะ
เราจะสู้ไม่ไหวมันหน่อย เขามาเป็นทิพย์กันนี่เราคนเดียว นายประพันธ์บอกไม่ไหวค่ะแบบนี้กลัวมากนะคะ
จะต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นถ้าอยู่ต่อถูกฆ่ายกครัวแน่
สาเหตุก็น่าจะเป็นเรื่องของการสร้างสถานการณ์
เพราะตัวเองก็ไม่เคยไปมีปัญหาอะไรกับใคร
ผู้ว่าราชการจังหวัดยาลานายอนุชิตตระกูลมุทุตา
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุนะคะ

ให้ตำรวจดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
แล้วก็จะเร่งหาตัวคนร้ายมาลงโทษ
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ช่วยกันซ่อมบ้านให้

ก็ให้ตำรวจไปคุ้มกันพื้นที่รอบบ้านนะคะ
ก็เป็นความทุกข์ใจของชาวบ้านในพื้นที่นะฮะ